อีกข่าวหนึ่งคุณผู้ชมประหลาดอะ
ทำไมฮะ ใช้คำนี้ประหลาด
คนขับแท็กซี่ค่ะเป็นคุณลุง
แล้วมีผู้โดยสารผู้หญิงขึ้นแท็กซี่
ทีนี้ตอนจ่ายค่าโดยสารคือมีการต่อรองกันนั่นแหละไป

หนูลุงขอกัดหูหนูหน่อยได้ไหม

เดี๋ยวลุงให้ห้าร้อยให้หนูไปกินข้าวขอกัดหูหน่อย

ประหลาดไหมคุณผู้ชมลองฟังคลิปนี้ดูก่อนค่ะ

ใช่ค่ะหนูหนูจะไปหนูจะกลับบ้าน

ก็ค่ารถตามที่ตอบตกลงไงหนูให้
สี่สิบ แต่ว่าถ้าเกิด ให้ตัดไม่เสียตังค์

ร้อยสี่สิบ โอเคหนูหนูยอมจ่ายร้อย

เวลาหนูมากเลยหนูจะกลับบ้านแล้ว

จ่ายตังค์จ่ายตังค์ ลงเหรอ โอเค โอเค เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลงจ่ายตังค์หนูก่อนไหม หนูหนู

ห้าร้อย ไปกินข้าวให้ให้หนูทำไมห้าร้อย

ฮะ
ได้ไหม ทำไมอะ ไม่ได้

หิวมาจากไหนสารภาพมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนคือมันได้อะไรเนี่ย

ถ้ามีคนมาขอกัดหูเธอทำไงอะ บ้าไม่เอา มัน

คือไม่รู้ไงว่าจะยังไงต่อ

คุณลุงขอกัดหูน้องผู้หญิงคนนี้
แลกกับค่าโดยสาร หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท

แต่ในใจผมคิดว่าคำว่ากัดหัวของลุงมันมีมากกว่านั้นไง

แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราถาม
ถามที่ใครดีคุณอยากถามใครอะ

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดดึกแล้วนะคุณ

แถวห้วยขวางปกติเนี่ยนะค่ารถไม่เกินร้อยหนึ่ง

แล้วก็พูดจาหวานล้อมว่าเนี่ยลุงกำลังเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้

จากที่ลุงเปิดมาสองร้อยเอาขอร้อยสี่สิบได้ไหมล่ะ
ปกติหนูนั่งไม่ถึงร้อยนะลุงนี่ให้ลุงร้อยสี่สิบ
แต่พอเปิดประตูมานั่งในรถเนี่ย
อย่างแรกเลยกลิ่นมาก่อนเลยคุณผู้ชม

เธอก็ทนนั่งมาจนถึงดินแดงอะค่ะ
คนขับแท็กซี่เนี่ยอายุน่าจะมากกว่าพ่อของเธอแล้ว

ก็ลุงก็เริ่มชวนคุยไปกินข้าว
หลังจากนั้นเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นได้ฟังกันนะคะ
แต่ทีนี้ เธอบอกว่าปฏิเสธไปหลายรอบนะ

พอปฏิเสธไปแล้วลุงพยายามจะเอื้อมมือมาจะมาจับมือ

คือจับมือก่อนแล้วจะไต่ไปถึงหูหรือยังไงไม่รู้
แต่เธอบอกว่าบอกว่าลุงลุงลุงลุงลุงอย่านะ
ถ้าเกิดว่าลุงมาจับหนูเนี่ยเดี๋ยวหนูตะโกนขอความช่วยเหลือนะ
ลุงก็ ยอมให้ลงจากรถไป

หนูเดี๋ยวลุงจะไปดักรอที่ทำงานหนูทุกคืนเลย

เป็นแบบนี้เธอจำทะเบียนรถได้ไหม

เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยไง
แล้วอยากให้คนที่ดูแลทางด้านนี้มาช่วยเธอด้วย
เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยมาดูให้หน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น

คุณหนาวกว่าอากาศก็ลุงคนนี้แหละค่ะ
เราเราพักกันก่อนดีกว่าผมเริ่มกลัวลุงแล้วนะฮะ